งานกีฬาในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าเรามีสัญญา
ก็จะประเดิมในทุกปีนะครับ

เป็นการแข่งขันในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สองที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ทั้งหมด สี่สิบสี่ ทีมเข้าแข่งขันจาก สิบเจ็ด ประเทศ
แบ่งเป็นชาย ยี่สิบสี่ ทีมแล้วก็หญิง ยี่สิบ ทีม

แข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีน
ซึ่งคุณภาพแล้วก็เสียงนะครับ
อย่างที่เราทราบกันนะครับไก่ทอดในครั้งนี้
ก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของไทยรัฐทีวีอย่างแน่นอนครับ ครับก็ติดตามชมการถ่ายทอดการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับสำหรับไทยรัฐทีวีเนี่ยถ่ายทอดให้ตลอดทั้งปี แล้วนอกจากการติดตามชมและเชียร์การแข่งขันวอลเลย์บอลในร่มแล้วเนี่ย วอลเลย์บอลชายหาดก็เป็นอีกความหวัง
ของพี่น้องชาวไทยนะครับก็ฝากติดตามชมและเชียร์
ย้ำอีกครั้งนะครับสถานที่ในการจัดการแข่งขันโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้านะครับจังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างวันที่สองถึงสี่มีนาคม
นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดเริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเย็นครับ